เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการปลูกไทยที่จัดทำขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
งานนี้ได้นักแสดงต่างค่ายต่างสังกัดมาร่วมแสดงด้วย ส่วนจะเป็นใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เสียงแห่งปวงประชาเป็นเสียงของอะไรที่อยากจะสื่อถึงอะไรคะ
ก็เป็นความรู้สึกของประชาชนครับที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลายคนหลายคนอาจจะอยู่ในฐานะของประชาชนคนหนึ่ง
แต่เราหยิบยกในส่วนของประชาชนที่ในหลวงได้ช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดชนบทหรือปัญหาต่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
หลังจากที่พระองค์ได้ไปเหยียบย่ำตรงไหนแล้วกลายเป็น
ตรงนั้นมันดีขึ้น ปัญหานั้นมันถูกแก้ไขอะไรอย่างนี้ครับ ประชาชนทุกคนรู้สึกยังไง
เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนอยากจะ ตะโกนดัง
ด้วยกันกลับไปว่าพวกเรารักในหลวงแค่ไหน
อย่างนี้ครับคิดถึงพระองค์แค่ไหน

ก็ ตอนแรกต้องบอกว่าพออาจารย์ถามว่าเมย์เนี่ยจะมีละครเวที เพื่อในหลวง
อยากเล่นไหมตอบทันทีโดยไม่ได้คิดเลยค่ะตอบเลยว่าเล่น
โดยที่ไม่ได้ถามแล้วบทเป็นอะไร
คือโดยของเมย์เนี่ยเมย์มีความตั้งใจอยู่แล้วว่า
สักวันหนึ่งอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อพระองค์
สุดท้ายโอกาสนี้มันมาถึงแล้วรู้สึกดีมาก

มีการแสดงแบบไทยมาอยู่ในการแสดงนี้ด้วย

เดี๋ยวจะได้เห็นคุณตูมตาม

พูดถึงฮนุมานครับ เราจะมีตัวฮนุมาน มา
ครับแต่เพียงแต่ว่าผมเป็นในฐานะที่แปลงกาย
มาก็จะจำมานิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะ ยัง
พอเข้าใจได้ว่าคือหนุมานที่แปลงกายมาอะไร

ทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องที่นี่ครั้งแรกจริง
ฝากเชิญชวนแฟนให้มาดูให้มาชมการแสดงนี้หน่อยค่ะ
ใครที่ได้เห็นในสื่อต่างอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ อยากให้มาดูครับอยากให้มาดูอยากให้มาอย่างน้อย
คือเราได้ความสนุกสนาน แล้วก็ได้สาระไปด้วยนะครับ
แล้วการแสดงจะสามารถมาชมได้ยังไงบ้างคะ

วันที่ สิบเอ็ด กุมภาค่ะ มีรอบหนึ่งทุ่มค่ะ
โอเคค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ

ค่ะ เอาจริงเหรอเนี่ย แค่ทีเดียวเองแกจะหนีทำไมล่ะเนี่ย
ซึ่งวันนี้เป็นรอบสุดท้ายของการแสดง

สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์
ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ